นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพ
ชื่อพระแพงประพัชนันท์อังวราวัฒน์ค่ะ

พระแพรพระแพร
ชอบคุณตรงนี้ รับแรงมาก
คุณดูเป็นคนเรียบร้อย แล้วได้ยินมาว่าเป็นคนเจ้าระเบียบครับ
ในห้องเนี่ยโทนสีคือก็จะมีแค่สีเทาขาวดำ
หรือบนโต๊ะเครื่องแป้งผู้หญิงคนอื่นเขาก็จะมีแบบ
แป้งวางหรือหวีหรือ อะไรเงี้ยแต่แพงไม่มีเลยอืม
จะเก็บไว้ใต้โต๊ะหมดอย่างพรมแบบกระเถิบมานิดเดียว

คือถามว่ามีเข้ามาจีบเยอะไหมก็เยอะ
เพราะด้วยก่อนหน้านี้คือแพงแบบอยู่สายนางงามประกวดอะไรมาอย่างนี้ด้วยครับ
แต่ที่พีคสุดเนี่ยคือจะเข้ามาในรูปแบบที่ขอเลี้ยง
เหมือนแบบ ส่งมาเลยแล้วบอกว่าเออแบบเดี๋ยวให้เงินเดือนละสองหมื่นเลยนะ โห

ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไร อย่างอื่น เลย ๆๆแปดหมื่นก็มี แปด
หมื่นก็มี ใช่ แปดหมื่น ทำไมทำไมคุณไม่เอาอะ

คั่วไข่แล้วก็ไส้กรอกครับ

จะเสิร์ฟให้ กิน ใช่ครับอ๋อทานเนื้อย่างประหยัดเนื้อย่าง เป็นเชฟ ใช่ไหม ตอนคุณ

โหเร็วถี่เลยครับ ร้อยเรียก พีทอายุ ยี่สิบเก้า
ครับเป็นนักเขียนครับ ซาลาเปายังมีไส้แต่เมื่อไหร่เธอจะมีเรา โอ้
มีวิธีการ take care แฟนของคุณอย่างไรที่จะเหนือกว่าที่เหลืออยู่

แกว่งเหรอแกว่ง

ใช่ค่ะเท มากสุดเท่าไหร่คะ เขาชอบจ่าย

เป็นนักศึกษาครับ คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ครับ

ถ้าผมทำไม่อร่อยผมก็ไปซื้อข้างนอกมาให้คุณก็ได้

ผมเป็นคนที่ไม่ได้ขวนขวายหาความรักหาคนที่ใช่
ครับ ผมจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาครับ
แล้วแต่ เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เป็นไร แล้วแต่
อารมณ์ดี
shake hand ไม่ คนอารมณ์ดีคนอารมณ์ดี เป็นคนอารมณ์ ดี
กูโมโห เราไม่อยากโมโหเราเป็นพิธีกร

แต่อันดับแรกเวลาเราจะดูใครเนี่ย

ตัวนิ้วนางเนี่ยยาวกว่านิ้วชี้เนี่ย
ตัวเจ้าชะตาเป็นคนมีวาสนาดี

วงสุขเนี่ยบอกถึงเรื่องอารมณ์

งานเขาทำอาหารเขาจะสุนทรีกับการปรุงแต่ง
ให้เกิดรสชาติหรือเกิดเสน่ห์กับอาหาร

เงินทองรั่วไหลในช่วงต้นของชีวิต

มาดูมือขวา อนาคตของเขาเป็นยังไงครับ
เขาอะพออายุเขามากขึ้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาจะใช้อารมณ์นำมากกว่าเหตุผล

เลือกคู่ครองด้วยแต่เขาคิดลบเรื่อง
ความรัก เขาเวลาเขาเจอก็จะ อืม
คิดแล้วเพราะปลายเส้นใจเขาวกไปอยู่เนินอังคารเนี่ย แต่วงสุขเขาเดินทางไม่สวยนะหมายถึงว่าเขาเซนซิทีฟ แต่ตำแหน่งนิ้วบอกเขาว่าเป็นคนมีวาสนา เป็นคนมีวาสนามือขวาคือผู้ชายทั้งหมดในที่เนี้ย ที่รวมมาอยู่ร่วมกันเนี่ย เส้นลายมือใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกัน มีแผล อ่า ครับ เหรอ
เส้นในมือขาด ตำแหน่งนี้เขาก็กล้าได้กล้าเสียกล้าเสียในอนาคตนะ

ก็ถือว่าเป็นคนมีวาสนาดี

ก็เลยอยากรู้ว่าแต่ละคนเป็นระเบียบได้สูงสุดแค่ไหน
และอยากให้เขาอะแข่งจัดกระเป๋ากัน

เปรียบเปรียบเสมือนคุณไปเที่ยวเมืองนอกกับพระแพร

ไอ้ยะไม่ได้เลยนะยะไม่ได้เลยนะยะไม่
เป็นเลยยะ เราไม่ต้องจัดบ้านเรามีคนทำครับ ไอ้ยะ

จะเอาอะไรไปบ้างในยามจำเป็นอะ
ไม่ใช่แบบสัตว์แต่ใจยัดยัดยัดยัดยัดเข้

เออมันเกินจำเป็นนะอะไรเงี้ย เขาซื่อไงเขาบอกให้ยัดไง ของยะเสร็จเรียบร้อยมาดูนี้ของสาม เรียบร้อยมากในกระเป๋าทั้งใบมีรองเท้าคู่เดียวอ๋อเปิดซิปตรงนั้น นี่ นี่เรียบร้อย นี่
คือแบบว่าแพงเห็นคุณสามคือมีความตั้งใจมากค่ะ ใช่แล้วก็แบบแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบ ครับ
มองว่าเขาจะเลือกอะไรมาเท่าไหร่แต่คือมีความตั้งใจแล้วก็พับค่อนข้างที่จะโอเคเลย มาที่พีเปิดดูครับ เป็นยังไงบ้าง เนี่ยเก่งนี่เรียบร้อยมาก
เขาเป็นคนเลือกตั้งแต่ชิ้นแรกเลยอะเหมือนเลือก ตลอดอะเขาหยิบอืม
เขาก็เลือกเขาเลือกเลยว่าอันไหนจำเป็นอะดูว่าคิด ก่อนที่จะทำ อ๋ ออันนี้มันจะแสดงให้เห็น